นางงามหน้าแป้นกันบ้างถ้าพูดแบบนี้
เมื่อก่อนเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีแฮสแท็ก
ใช่ไหมสำหรับน้องคนหนึ่งน้องสาวสวยคนนี้นะคะน้องเกรซนั่นเองนะคะ Miss Thailand World ตอนที่เขาไปประกวด
ทีมแฟนคลับเขาจะแฮสแท็กให้ว่าน้องน้องหน้าแป้นอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกเลยว่าช่วงนี้วงการนางงามมีข่าว
เงินจำนวนหนึ่งล้านบาทเพื่อนำไปใช้ในช่วงเดินทางประกวดนางงามที่ลอนดอน
บอกจะคืนหลังจบประกวดแต่นี่ก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้ว
ยังไม่คืนสักกระบาทเจ้าหนี้สุดเอือมหอบหลักฐานไปฟ้องค่ะ
ชาวเน็ตก็เลยพุ่งเป้าไปว่าเอ๊ะที่บอกว่านางงามหน้าแป้นเนี่ย
ใช่น้องเกรสนารินทรมิสไทยแลนดเวิลด์สองพันสิบเก้าหรือเปล่า
อันนี้นางงามหน้าแป้นเนี่ยเป็นฉายาของน้องนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะน้องก็มาเชิญชวนให้คนไปเที่ยวงานกาชาติแบบออนไลน์
ช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะก็เลยต้องขอมาอัปเดตหน่อยว่า

เกรสเองก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะคะ
บอกแค่ว่าคนที่ทำให้เธอและครอบครัวเสื่อมเสียชื่อเสียง

เพราะว่าตอนนี้มอบอำนาจให้ทนายเจมส์เป็นผู้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วค่ะ
ดำเนินคดีแน่นอนเพราะว่ามันไม่เป็นความจริง
ดำเนินคดีแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศาลค่ะ
ตอนนี้ก็ให้ทนายเขาเป็นคนจัดการเรื่องทั้งหมดแล้วค่ะ
คนที่แชร์ค่ะคนที่แชร์ด้วยคนที่ต้นต่อคนที่โพสต์ด้วยคนที่เอาไปลงด้วยคนที่ไปพูดในทีวีออนไลน์หรืออะไรสักอย่าง

อันนี้อันนี้ศาลจะนัดเมื่อไหร่ยังไง
ก็รอดูค่ะเพราะว่าเพิ่งยื่นก็ได้ไป
อยากพูดแค่นี้เพราะว่าถ้าสมมติพูดมากกว่านี้เดี๋ยวจะส่งผลกับรูปคดีในศาลอันนี้มันร้ายแรงแบบกระทบครอบครัวหนูอะค่ะ
ก็เลยโอเคงั้นถ้าสมมุติสิ่งเดียวที่เราจะทำได้เพื่อให้ทุกคนรู้จริงก็คือการดำเนินคดี
เพราะว่ามันก็มีหลักฐานมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่รู้แล้วว่าอะพิสูจแล้วว่าโอเค อันนี้คือความจริง อันไหนคือความไม่จริง อืม นะคะ อ่า น้องเกรซก็สวยขึ้นเยอะเลยนะ เพราะว่าช่วงประกวดใหม่ๆเนี่ยอาจ จะเด็กกว่านี้หน่อยก็จะมีแก้มเยอะๆหน่อยก็เลยได้ ฉายาว่าน้องหน้าแป้นนะคะ แต่ว่าน้องก็น่ารักดีนะคะ ค่ะอืม ค่ะ อืม ค่ะ ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ย้ำกันอีกทีค่ะ ก่อนที่จะมีเม้นไปว่าใครนะคะเช็คเงินในบัญชีด้วยนะคะ ฟ้องร้องมาเนี่ยโอ้โห อืม